สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
มันเป็นเรื่องราวที่บานปลายกันไปใหญ่จริง
แล้วผลกระทบต่อภาคธุรกิจที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกว่า

ชนิดที่ไม่เคยเจอมาก่อน
โดยเฉพาะในภาคส่วนของธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว
มีเสียงโอดครวนจากคุณธนพลชีวรัตนพร
ท่านเป็นนายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยว
ท่านบอกว่าตอนนี้ทุกองค์คพยพในธุรกิจท่องเที่ยวจะตายกันหมดแล้ว
ท่านบอกว่า ในช่วงเวลานี้
นักธุรกิจที่นำคนต่างชาติมาเที่ยวไทย
และธุรกิจนำคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศ
โรงแรมรถรับจ้างร้านอาหาร

ฐบาลไม่มีมาตรการช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรม

แสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาท

เพราะเมื่อไปคุยกับบรรษัทอุตสาหกรรมขนาดย่อม
หรือธนาคารวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม

ยังไม่มีคำสั่งจากผู้ใหญ่มา
ดังนั้นหากสัปดาห์หน้าไม่มีมาตรการช่วยคนในอุตสาหกรรมนี้
คงต้องรวมตัวเป็นม็อบไปร้องเรียนรัฐบาล
นี่คือประเด็นที่ผมขีดเส้นใต้ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนว่า
คำสั่งเชิงนโยบายแบบนี้เนี่ย

เราก็ต้องเห็นใจฝ่ายปฏิบัติ
ฉะนั้นจะให้กู้บนพื้นฐานของความ
ของสิ่งที่เขาพิจารณาดูแล้วว่า
ไม่ควรให้กู้เขาก็ไม่ให้กู้
นโยบายแบบนี้เป็นมาตลอด

ฉะนั้นฝ่ายนโยบายต้องก่อติด

ปะเหลาะลูบหลังตบไหล่ไปวัน

อังคารที่จะถึงอังคารหน้าเนี่ย
จะมีข้อเสนอมาตรการต่าง

ผู้ว่าการท่องเที่ยวยุทธศักดิ์สุพศร
ท่านบอกว่าการประชุมคอรมอ
วันที่สามมีนาที่จะถึงนี้

จะเสนอห้ามาตรการสำคัญ

เสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการท่องเที่ยว

เช่น ผ่อนปลนการชำระหนี้เงินต้นชั่วคราว
ลดดอกเบี้ยลงจากสัญญาเดิม
พร้อมหาสินเชื่อวงเงินใหม่
เสริมสภาพคล่อง ที่เป็นดอกเบี้ยต่ำ

และขอให้ผ่อนผันผลปลนเกณฑ์พินาสินเชื่อ
เพื่อให้เข้าถึงแหล่งทุนในให้รวดเร็วขึ้น

ได้แก่ผ่อนปลนชำระหนี้เงินต้นสำหรับสินเชื่อ
เพื่อที่อยู่อาศัยและผ่อนปลน การชำระหนี้เงินต้น
สำหรับสินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลธรรมดาหนึ่งปี
แล้วก็จะลดดอกเบี้ยหรือแปลงหนี้เดิมเป็นสินเชื่อใหม่
ผ่อนชำระได้ ห้าถึงแปด ปี
ลดยอดผ่อนชำระรายเดือนสูงสุด หกสิบ
สำหรับสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์สูงสุดหนึ่งปี
แล้วก็จะจัดหาสินเชื่อบุคคลใหม่ สองแสน บาทต่อราย
ดอกเบี้ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี
อันนี้จะให้กับมะกุเทศ คนขับรถรับจ้าง
ข้อสาม มาตรการภาษีเพื่อพยุงอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
มาตรการภาษีก็เช่นว่า
จะขอให้ขยายเวลาชำระภาษีเงินได้นิติบุคคลและให้ผ่อนชำระภาษีได้หกเดือน
ลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาโดยนำค่าใช้จ่ายการท่องเที่ยว
ในประเทศไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้วงเงินและตามเวลาที่คลังกำหนด
ให้ลดภาษีสัมภาษามิตรน้ำมันเชื้อเพลิง
ให้รถขนส่งในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
แล้วข้อสี่บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายเพื่อจูงใจให้ธุรกิจ
รักษาการจ้างงาน ได้แก่ยืดการจ่ายค่าเช่าที่ดินของรัฐ
ลดหรือยืดและผ่อนชำระค่าสาธารณูปโภค
ยืดการจ่ายค่าต่อทะเบียนยานพาหนะ
ลดเงินประกันสังคมจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามเปอร์เซ็นต์
เลื่อนการชำระประกันสังคมไปสามเดือน เป็นต้น
และข้อห้า พัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ด้วยการอบรมเพิ่มพูนทักษะพร้อมเสริมรายได้ให้กับมัคคุเทศก์

เขาจะเสนอที่จะนำเข้าครม.วันที่สามมีนาคมนี้
ซึ่งอันนี้ก็ถ้าเป็นไปตามนี้
ก็น่าจะพอหายใจหายคอได้ขึ้นมาในระดับหนึ่ง

ทีนี้ที่น่าเห็นใจอีกอาชีพหนึ่ง
พ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย

ขายโดยเฉพาะขายอาหาร
ห้างสรรพสินค้าทั้งหลาย
เดี๋ยวนี้เนี่ยห้างสรรพสินค้า คนไป
จับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวซื้อของน้อยแต่คนไปกินอาหารมากครับ

มันเพิ่มขึ้นจากหนึ่งชั้นเป็นสองชั้นจากสองชั้นเป็นสามชั้น
กลายเป็นว่าพื้นที่ขายสินค้าอื่นๆเนี่ยลดพื้นที่ลง
แล้วไปเพิ่มที่ร้านขายสินค้าร้านขายอาหาร
ร้านอาหารดังแต่ก่อนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนที่ไหน

ขึ้นห้างหมดแล้ว เพราะเป็นแหล่งที่คนไปกินอาหารมากที่สุด
แต่ไปดูสิครับเวลานี้ เกือบทุกร้านอาหารในห้าง
เวิงวางโหวงเหวงวังเวง เกือบจะไม่มีคนครับ
คำถามก็คือว่า เขาจะอยู่ได้ยังไง
เขาจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าเอาเงินที่ไหนไปจ่ายลูกจ้าง
เอาเงินที่ไหนไปจ้างคนเอาเงินที่ไหนไปซื้อ อุปวัสดุ
วัตถุดิบ เดือดร้อนกันไปหมด
เดือดร้อนกันไปหมดนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าเห็นใจ
คำถามก็คือว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นก็เรียกร้องให้ห้าง ลดค่าเช่าลงมา
ห้างเองก็บอกว่าตัวห้างเองก็ยิ่งแย่
และแย่พอกับคนที่มาเช่าร้านเช่าพื้นที่
ต่างคนต่างแย่ แล้วจะช่วยกันยังไง
ผมถึงบอกว่านี่เป็นภาวะที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
รัฐบาลตอนนี้ก็ผ่านศึกการอภิปรายผ่านพ้นไปแล้ว
ต้องนั่งวงตั้งวงคุยกันครับ
ว่า ถ้ารัฐบาลจะยอมเฉือนเนื้อ รายได้ของตัวเอง
เพื่อทำให้ประชาชนที่เดือดร้อน อย่างน้อย ก็เดือดร้อนน้อยลง
ถึงเวลาถ้าจะต้องทำก็ต้องทำครับ
เช่นอะไรบ้างครับ เช่น ลดราคาน้ำมันลง

กี่ยวข้องกับน้ำมันเยอะแยะไปหมดในน้ำมัน
หนึ่งลิตรเนี่ยมีภาษีต้องไม่รู้เท่าไหร่
ลดภาษีที่เป็นรายได้ของรัฐลงได้ไหม
ค่าไฟฟ้าทุกบ้านเจอหมด
ถ้าค่าไฟฟ้าลดลงมาหน่อยก็จะพอช่วยได้
มีคนเสนอว่าให้ลดแวดภาษีมูลค่าเพิ่ม
ตอนนี้เราเก็บอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอารัฐบาลยอมเฉือนเนื้อไหม
ลดไปสัก สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอย
การซื้อสินค้า มันน่าจะกระเตื้องขึ้น
ทั้งหมดเนี่ย ถึงเวลาว่า รัฐบาลจะยอมเฉือนเนื้อไหม
รัฐบาลจะกล้าตัดสินใจไหม
เวลามีวิกฤตการณ์เกิดขึ้นคนก็ต้องหวังพึ่งรัฐบาล
ก็ตอนฮ่องกงที่ประท้วงกันอย่างดูเดือดรุนแรง
ธุรกิจฮ่องกงย่อยยับอับปางไปหมด
สุดท้ายขึ้นมารัฐบาลฮ่องกงเขาต้องควักเนื้อ
เพื่อไปช่วยให้ธุรกิจอยู่ได้
เขาก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนี่ครับ
เราเนี่ย จะทำยังไงต้องตัดสินใจแล้ว
ให้คนผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปก่อน

พูดเป็นภาษาชาวบ้านไม่งั้นตายกันหมด
นี่คือเรื่องที่ก็จะเสนอรัฐบาล
ในช่วงเวลาที่คนไทยผ่านความทุกข์ยากนี้ครับ